หน้าเหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งคุ้มครั่งใช้มีดไปทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ซึ่งก่อเหตุแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ตำรวจมีการไปเรียกตัวพ่อกับน้องชายไปสอบปากคำ
เนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนว่าพ่อกับน้องชายเนี่ยมีการยืนถือมีดคุมเชิงอยู่ด้วย
จะบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นไปไม่ได้
เพราะคุณถือมีดคนเล่มแล้วยืนคุมเชิงให้ลูกชายตัวเองเนี่ยทำร้ายคนอื่นเนี่ยฮะ
จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายใช้อาวุธมีดทำร้ายร่างกายผู้ที่อยู่แถวนั้นได้รับบาดเจ็บไปสองราย
พร้อมนำรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บไปด้วย
เหตุเกิดที่ซอยบัญชาตำบลปากครองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เหตุเกิดสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจฝ่ายสืบสวนสพพระสมุทรเจดีลงพื้นที่ไปหาข่าวรวบรวมหลักฐาน
จากการสอบสวนคนเจ็บทั้งสองคนยืนยันว่าผู้ก่อเหตุคือนายสุชาทรัพย์ศรีงามหรือว่าหนึ่ง
หนึ่งเนี่ยก่อเหตุสาเหตุมาจากที่นายวิทยาปานอำพันธ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
หนึ่งในคนเจ็บเคยมีปากเสียงกับนายสุชามาก่อนหน้านี้
เมื่อนายวิทยาขี่รถมา
โดยมีนายอนุชาติแทนสิริอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนั่งซ้อนท้ายกันมาสองคน
ขี่ไปเจอนายสุชาบริเวณเกิดเหตุพอดีครับ
ก็เลยถูกนายสุชาใช้มีดฟันจนบาดเจ็บทั้งสองคน
จากนี้ตามหลักฐานของกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ
ก็ยังพบนะฮะว่ามีคนเกี่ยวข้องสองคนซึ่งเป็นพ่อกับน้องชายของนายสุชาเอง
ตำรวจก็เลยมีการนำตัวทั้งพ่อกับน้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาปฏิเสธใช่ไหมคะ
พ่อและน้องบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่เนี่ยคุณผู้ชมคือดูแล้วมันไม่เกี่ยวข้องยากอะค่ะ
อย่างที่คุณทัศนัยบอกก็อยู่ในเหตุการณ์ถือมีดคนละเล่ม
แล้วยังยืนคุมเชิงอยู่ด้วยตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะคะ
ในข้อหาพกพาอาวุธมีดและร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ซึ่งช่วงเย็นวันเดียวกันเนี่ยค่ะตำรวจก็ไปรวบตัวนายสุชา
ผู้ต้องหาได้ที่จังหวัดลบบุรีหลังจากที่หนีมาเป็นคนงานในไร่อ้อย
นายสุชาก็รับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงเพราะว่าเมาเหล้า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาล้มเองแล้วก็เจอกับกลุ่มผู้บาดเจ็บห้าคน
คิดว่าเขาจะมาทำร้ายเลยรีบไปตามพ่อและน้องชายให้มาช่วย
และน้องชายก็ได้ยินจับความแค่นั้นแหละว่าอาจจะโดนทำร้าย
คว้ามีดออกมาด้วยแล้วก็ดักรอกลุ่มผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ตัดสินใจก่อเหตุแบบในคลิปขึ้นนี่แหละค่ะ
ตำรวจเขาก็นำตัวนายสุชาเข้าห้องขังรอส่งฟ้องศาลต่อไปแล้ว
ก็ถือว่าปิดคดีเป็นที่เรียบร้อยนะคะได้ผู้ต้องหาครบทุกคนค่ะ
แม่ก็ช่วยกันนะเนอะนะฮะ